ท่านผู้ชมครับเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่ชายหาดพลาที่จังหวัดระยองกันก่อนนะครับ
ก็ชายหาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมีจุดที่เป็นที่จอดรถ

มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปแล้วก็ไปจอดรถนะฮะแต่จอดไม่ได้นะครับ
มีร้านค้าแถวนั้นมาห้ามไม่ให้จอดบอกว่าเขาเสียค่าเช่าถูกต้อง
จนเกิดการประทะคารมกันเกิดขึ้นนะครับ
น่ะมาจอดแล้วเนี่ยจะเอาเงินมาให้เนี่ยกูเนี่ยจะไล่ไหม เขาบอกว่าตรงนี้เขาเสียเงินให้เทศบาลนะคะสองล็อก ไม่เคยไล่เลยแกนะไม่เคยไล่เลย ความอดทนแล้ว ไม่เคยไล่ เขาจะจอดล็อกไหนก็ได้
ผมก็ไม่มีสิทธิ์ถาม ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่เจ้าของจะมันจะล็อก มีป้ายเขียนหรือเปล่าว่าล็อกเป็นเจ้าของหรือเปล่าคะ
นี่นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หาดพลานะครับ
บ้านฉางจังหวัดระยองช่วงสายเมื่อวานนี้นะครับ
นักท่องเที่ยวหญิงถ่ายคลิปเอาไว้นะครับบอกขับรถเก๋งพาครอบครัวมาเที่ยวชายหาด
ซึ่งฝั่งตรงข้ามเขาจะมีล็อกร้านค้าชุมชนของเทศบาลอยู่
ให้พ่อค้าแม่ค้ามาเช่าที่ขายของ
พอจอดรถปุ๊บมีลูกจ้างที่เป็นผู้ชายนะครับ

ถ้าเกิดไม่ได้มาใช้บริการร้านเขา
บอกทางร้านเนี่ยเสียค่าเช่าให้กับเทศบาลไปแล้ว
คือใครจะจอดก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ตรงกับหน้าร้านใครก็แล้วแต่แต่มันไม่เกี่ยวกัน
มันก็เลยเกิดการโต้เถียงกันขึ้นแบบไม่มีใครยอมใครนะฮะ
นี่สุดท้ายนักเที่ยวก็เลยโทรแจ้งตำรวจสพบ้านฉางนะครับ

คือยิ่งเคลียร์นี่โอ้โหยิ่งประทุอารมณ์นะครับ
นี่เป็นบางช่วงที่ฝั่งของร้านอาหารเนี่ยปัดมือถือนักเที่ยวก็เกือบตกนะฮะ
สุดท้ายตำรวจต้องให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเคลื่อนรถไปจอดที่อื่นนะฮะ เขียนหรือเปล่าว่าล็อกเป็นเจ้าของหรือเปล่าคะ
เราจะบอกให้ฟัง ถ้าสมมติว่าแม่ลูกค้ามานะคะ
ถ้าเขาถือเสือมาถืออะไรมาเขาบอกว่าจะปูเสือ
เราบอกว่าโซนปูเสืออยู่ด้านนู้นนะคะผูกเปรย์ได้ปูเสือได้
เราจะชี้ให้ดูเพราะมุมเนี้ยปูเสือไม่ได้เพราะว่าเราต้องทำความสะอาด

ปูเสือแบ่งครึ่งเลยค่ะ จุดกับกลางคัดทางโน้น และเห็นไหมที่ผูกเปปูเสือ ที่จอดรถ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เทศบาลของทางบ้านฉางนะฮะพอทราบเรื่องก็ต้องเดินทางมาเคลียร์นะครับ
แล้วก็ทำความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้านะ ทางลูกจ้างร้านอาหารยอมรับว่าก็ใจร้อนไป
อยากจะขอโทษไปถึงนักเที่ยวด้วย เพราะสุดท้ายเขาไม่ได้จอดรถนะ ค่ะ
แอบงงนะเพราะว่าร้านค้าเนี่ยเขาจะเรียงกันเป็นล็อกเนอะ
ไอ้ที่บอกว่าจ่ายค่าเช่ามันน่าจะเป็นค่าเช่าของร้านไหม
คือไม่รู้ยังไงเอาเป็นว่าตำรวจเนี่ยก็เคลียร์ไม่ได้แล้วก็บอกให้ลูกค้าเนี่ยเคลื่อนรถออกไป
ทีนี้เขาก็เลยเอาคลิปเนี่ยไปโพสต์นะฮะ
คือทางเทศบาลตะบนบ้านฉางก็นี่ครับพอทราบเรื่องก็มาเคลียร์ในพื้นที่บอกว่ายืนยันว่าที่จอดรถตรงนี้เนี่ย
เป็นที่จอดรถของนักท่องเที่ยวคนไหนก็จอดได้ จอดล็อกไหนก็ได้นะที่แม่ค้าอ้างว่าจ่ายค่าเช่ากับเทศบาลแล้ว
จะเป็นความเข้าใจผิดกันคือไม่ได้เป็นการจ่ายค่าเช่าที่จอดรถนะ
ค่าเช่าอะคือค่าเช่าล็อกขายของเพราะฉะนั้นคุณจะไปบอกว่านี่เห็นไหมล็อกข้างหลัง
แล้วจะเป็นเจ้าของที่จอดรถล็อกนี้ด้วยเนี่ยไม่ใช่
เทศบาลตะบนบ้านฉางก็เลยฝากทำความเข้าใจแล้วก็ฝากขอโทษฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงนักท่องเที่ยวทุกคนด้วย
ค่ะ สรุปไปได้จอดได้นะคะซื้อของร้านไหนก็ได้นะ